รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่ สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพัน

ไม่เฮ่ค่ะฉันไม่เฮ่ค่ะ
ฉันไม่เฮ่ค่ะฉันไม่เฮ่เดี๋ยวปาดน้ำตานิดนึง

ที่ออกไปแต่ละเลขไม่มีเลย

แต่ที่เราสองคนเฮ่นี่เฮ่แทนคนอื่นเขา เออ

ชมหน้าผู้โชคดีกันบ้างดีกว่า

คุณผู้ชมฮะไปที่จังหวัดกาญจนบุรีก่อน
นี่ โอ้โ ห อืมมาแล้ว มาแล้ว หน้าตาก็ จะประมาณนี้
เออเราก็อยากจะหน้าตาประมาณนั้นเหมือนกัน

คุณพี่สิรินันสุนันหรือว่าซ้อฝนนะฮะ
ซ้อฝนเป็นภรรยาเจ้าของอู่สอรุ่งเรืองเซียงกง
คนมันเห็งตำบลอุโลกสี่หมื่นอำเภอท่ามกา
ดวงเฮงสมชื่ออู่เลยคุณ

จริงชื่ออู่เขาชื่ออู่สอรุ่งเรืองอันนี้ก็ชื่อดีแล้วนะ
รุ่งเรืองเซียงกงวงเล็บคนมันเห็ง
เฮงจริง เฮงจริงคุณ
เราเป็นญาติกันได้ไหม
คุณปุ้ยรีบเป็นญาติกับซ่อสิรินันซ่อฝนเลยนะฮะ
นี่ถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองใบรับไปหน่อสิบสองล้านนะ
นี่คนงานในอู่ก็ยินดีญาติก็ยินดีนะครับ
ซ่อฝนซื้อลอตเตอรี่นำโชคมาจากวัดถ้ำคีรีธรรม

หลังจากที่ไปไหว้พญานาคหลวงปู่นิลกาแล้วก็แม่ย่ากัญญา

ลูกชายเนี่ยปัดมือพี่เลี้ยงคุณปัดมือพี่เลี้ยงไปแตะที่เลขท้ายศูนย์
ก็เลยให้โชคมาใช่ปัดปุ๊บพี่เลี้ยงมือไปแตะศูนย์สามปั๊บ
ซ่อฝนหยิบศูนย์สามเป๊ะ ถูกปุ๊บ เลย ทุกอย่างเนี่ยเป๊ะปังหมดเลย โอ้โห อะไรจะ เป๊ะ เวอร์ขนาดนี้
อันนี้ที่กาญจนบุรีไปดูต่อหรือจะพอแค่นี้

ไปต่อก็ได้นี่ครอบครัวนี้เนี่ยคุณลุงคุณป้าเนี่ยโอ้โหสุขหันศากันใหญ่

ถูกฮะ คุณลุงถูกแต่คุณลุงคลิปลุกไว้ก่อน

คุณป้าเนี่ยไปซื้อเลขที่เขาขายกันในสารพญานคราช
ที่นครสวรรค์สารของอาจารย์แห้วค่ะ

แล้วเนี่ยคุณป้าได้รางวัลที่หนึ่งเนี่ย
จากสารพญานาคาราชของของอาจารย์แห้วอะ
คือคุณป้านอกจากไปที่ศาลแล้วนะ
ก็ไปอธิษฐานกับกุมารไอ้ไข่

ตกเย็นตรวจรางวัลโอ้โหทั้งบ้านละดีใจแบบนี้

ไม่ช็อกอยู่ไงช็อกแบบฮะจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย
ส่วนคุณป้าเนี่ยคุณป้าสังวานนะฮะ
คุณป้าเป็นชาวนานะครอบครัวชาวนาในพื้นที่อำเภอภัยสาลี
คุณป้าบอกตอนซื้อลอตเตอรี่ในแผงมีเลขนี้อยู่สามใบ
ป้าก็มีเงินน้อยนิดเดียวนะฮะป้าก็ซื้อมาใบเดียว
ส่วนอีกสองใบที่เหลือคนในหมู่บ้านก็ซื้อกันไป

แสดงว่าในแผงนั้นเนี่ยมีถูกรางวัลที่หนึ่งสามใบ
ป้าเอามาใบหนึ่งอีกสองใบคนในหมู่บ้านเออ
แต่ว่าคนในหมู่บ้านป้าบอกว่า
ไม่ขอเปิดเผยดีกว่าขออยู่เงียบ กลัวญาติ

แต่ว่าคุณลุงเนี่ยหน้าเดียวหน้าเดียว
เห็นอย่างเดียวที่ขยับคือลูกกระเดือก

ลุงเขามียิ้มมาเล็กมุมปากแล้ว

ค่ะ ที่พูดเนี่ยไม่ใช่อะไรเขาอิจฉา